ดิฉันพากลับมาที่เมืองไทย
หลังจากที่แรงงานไทย สิบห้า คนได้เดินทางกลับมา
แล้วก็ผ่านขั้นตอนที่สนามบินแล้ว
จุดต่อไปก็คือที่สถาบันบำราชนราดูน
ซึ่งเขาก็จะมีการเตรียมพร้อมนะคะทั้งบุคลากรทั้งสถานที่
มีขั้นตอนต่างในการที่จะดูแลแรงงานที่กลับมา
เมื่อช่วงเช้าเขาก็จะเป็นจุดต่างที่จะมีการดูแล
อันนี้คือที่อาคารกักโรคของสถาบันบำราชนราดูน
ตรงชั้นหนึ่งนะคะทุกคนก็ตรวจสุขภาพ
อันนี้คือจุดที่หนึ่งคือคัดกรองสุขภาพ
จุดที่สองแรงงานก็จะได้รับการประเมินสภาพจิตใจ
เพราะว่าแหมทุกคนก็ผ่านเหตุการณ์ที่รุนแรงมา
เรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยบางทีข้างนอกไม่เป็นอะไร
แต่ข้างในเนี่ยไม่มีใครรู้ ว่าสภาพจิตใจเขาเป็นยังไง ใช่ใช่

จุดที่สามก็จะเป็นการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา
จากกระทรวงแรงงานนะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ
วันนี้แรงงานจะได้รับเงินช่วยเหลือคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
แล้วก็กระทรวงแรงงานรับคำร้องไว้พิจารณา
เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมภายหลังอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ในส่วนของในแพทย์ทงชัยกีรติหัทยากรอธิบดี
รักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าการประเมินสุขภาพจิตอย่างที่เราเห็นในขั้นตอนที่สองเนี่ย
แพทย์ก็จะคอยประเมินเป็นระยะนะคะ ดูแลติดต่อกันอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ การตรวจสุขภาพว่ายังจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อไหมนะครับ ถ้าจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลต่อเราก็พร้อมที่จะรับเข้า
ในเรื่องของสุขภาพนะครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่มียาอะไรที่เคยกินอยู่แล้วขาดยาหรือไม่นะครับถ้ามีก็เราก็จะ เอานำยาให้นะครับ

ก็จะมีแพทย์ทางด้านสุขภาพจิตนะครับ
มาช่วยประเมินปัญหาสุขภาพจิตนะครับ

อย่างน้อยก็ประมาณถ้าถ้าตามครบสูตรก็ประมาณสามเดือนที่จะประเมินต่อเนื่องนะครับ
ถ้าเกิดผู้ใดสามารถที่อยากจะกลับมีญาติมา
อยากจะกลับถิ่นฐานได้เลยแล้วก็ประเมินแล้วสามารถกลับได้นะครับ
ก็สามารถที่จะกลับได้เลยนะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพอันนี้คือเมื่อตอนบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะคะ เอ่อ ครับ
คุณกรัชกรพุทธศรกับคุณสมมาแซ่จ๊ะก็มาถึงที่อาคารกักโรคที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ
ทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นแรงงานไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณกรัชกรถูกยิงที่ขาด้านซ้ายแล้วก็คุณสมมาถูกยิงที่แขนขวา
ผ่านกระบวนการต่างๆก็ตรวจสอบสุขภาพจิตให้แพทย์ประเมินว่าต้องเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่สถาบันบำราศนราดูรต่อไปหรือเปล่า
อันนี้คือสองท่านแรกที่มาถึงหลังจากนั้นก็มีแรงงานคนอื่นๆซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บก็มาถึงตามมานะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะคะ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการประเมินสภาพจิตใจแพทย์เนี่ยเขาก็จะแยกแยะประเภทความเครียดของแต่ละคนออกมานะคะ
และถ้าหากว่าทางแพทย์เนี่ยประเมินแล้วต้องเยียวยาทางจิตใจจริงๆก็จะมีขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก็ต้องให้แพทย์เข้าไปดูในรายละเอียดครับจำเป็นต้องเปิดแผลเข้าไปดูหรือไม่อย่างไร ก็เป็นไปตามกระบวนการการดูแลรักษาของแพทย์ดูการตรวจประเมินการตรวจค้นก่อนนะครับ
เท่าที่พูดคุยน้องๆเขาก็ มีสภาพทางด้านจิตใจที่ดูเข้มแข็งนะครับดูเข้มแข็ง ส่วนใหญ่มาจากหนองบัวลำพูมาจากน่านคนหนึ่งจากพะเยาจากเชียงรายนะครับ ดูเท่าที่ผมพูดคุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักสู้นะครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นไปตาม ขั้นตอนนะคะ เนี่ยค่ะอ่านี่ คือในส่วนของแรงงาน ไทยที่ตอนนี้ก็ อยู่ที่สถาบัน บำราศ นราดูรนะคะ ก็ต้องให้แพทย์เข้าไปดู ในรายละเอียดครับจำเป็นต้องเปิด แผลเข้าไปดูหรือว่าอย่างไร ก็ เป็นไปตาม กระบวนการ ตามนี้ครับ ครับครับ